ยังจำคดีที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อย
รถเบนส์คันหนึ่งนะฮะซิ่งมาแล้วก็ไปชนท้ายรถยนต์ฟอร์ดคันหนึ่งนะฮะ
จนไฟลุกท่วมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปสองศพ
จำได้ไหมฮะ ภาพวงจรปิดตรงนี้เนี่ย ตอนนั้นพูดถึงกันเยอะมาก ใช่ค่ะ
คือแบบมาซัดท้ายเขาแบบเต็มเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนประหลโยธินในช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คนที่ขับรถเบนส์แล้วก็พุ่งชนท้ายเขาเนี่ยนะครับ
เป็นรถเบ้นสีดำคือนายเจนพบวีรพรอายุสามสิบเจ็ดปี
จนไฟคลอกคนที่อยู่ในรถเสียชีวิตสองศพ
ก็คือนายกฤษณะถาวรอายุสามสิบสองและนางสาวทันทพัฒน์ฮแสงชัยอายุสามสิบ
ทั้งคู่เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะฮะก็เสียชีวิตในรถเลยนะครับ
ก็แน่นอนว่าคดีก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นศาลนะครับ
หลังจากถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายเจนพบสองปีหกเดือน
โดยไม่รอลงอาญาให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ตลอดชีวิต
พิพากษาไว้เมื่อสิบหกกรกฎาคมสองพัน
แต่ว่าจำเลยขอประกันตัวต่อในการสู้คดีชั้นอุทธรณ์นะฮะ
นายธิวากรแล้วก็นางกมลรัฐฮ้อแสงชัยพ่อกับแม่ของนางสาวทันทพัฒน์ผู้ตาย
เป็นโจทย์ในการยื่นอุทธรณ์ขอให้ศาลเนี่ยเพิ่มโทษจำคุกจำเลย
เพราะว่าชั้นต้นพิพากษาจำคุกสองปีหกเดือน
วันนี้สารอุทธรภาคหนึ่งนัดฟังคำพิพากษานะครับ
โดยสารอุทธรภาคหนึ่งพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลย
โดยแก้คำพิพากษาสารชั้นต้นเพิ่มโทษจำคุกนายเจนพบ
จากสองปีหกเดือนเป็นหกปีนะฮะฐานเสพ เมดแอมเฟตามีนขับรถ
ก็คือยาบ้านะครับทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จำเลยให้การเป็นประโยชน์บางส่วนเหลือลงโทษจำคุกสี่ปี
ไม่รอลงอาญา หลังรับทราบคำพิพากษาทางทนายความกับครอบครัวนายเจนพบ
ก็ยื่นประกันตัวต่อสารดีกาแต่ว่าสารดีกาพิจารณาไม่อนุญาตให้ประกันตัว
ก็ส่งตัวเข้าเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทันที
ทางด้านของนายวิเชียร ชุบไธสง อุปนายกฝ่ายสวัสดิการและสิทธิประโยชน์สภาทนายความ
ซึ่งก็เป็นทนายความฝ่ายโจทย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังสารอุทธรภาคหนึ่งมีคำพิพากษาตอนนี้ยังต้องรอปรึกษาทางแม่ของน้องเบ้น
ว่าจะดำเนินการทางคดีต่อยังไงพ่อของน้องเบ้นบวชยังไม่ศึกนะคะ
หลังชาปนกิจลูกสาวจนตอนนี้เนี่ยยังบวชอยู่เลย
ภาพรวมทางครอบครัวและทนายบอกว่าพอใจกับคำพิพากษาของศาลค่ะ
ยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้โกรธแค้นฝ่ายจำเลย
เพียงแต่อยากให้คดีนี้เป็นอุทาหรณ์อยากให้ตระหนักถึงชีวิตของผู้อื่นด้วยนะคะ เราต้องการ ให้คดีนี้เป็นบรรทัดฐานทางสังคม ในกรณีที่นะผู้ที่เมาสุราหรือว่าผู้ผู้ที่เสพยาแล้วไปขับรถจะทำให้เกิดความเสียหาย เราต้องการให้เป็นบรรทัดฐานทางสังคมจริงๆนะไม่ไม่ไม่คิดอย่างอื่นเลย
ตัวทางผมกับทาง ญาติของน้องเบ้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ

แต่ว่าเราต้องการให้คดีนี้ เป็นอุทาหรณ์ให้สังคมทั่วไป
โดยเฉพาะคนที่เมาแล้วขับหรือว่าเสพยาแล้วขับเนี่ยนะฮะ
ได้ตระหนักถึงนะชีวิตของผู้คนนะที่ใช้รถร่วมกันบนท้องถนน
ส่วนทางด้านของน้องสาวของนางสาวนัทพัฒน์ผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวกัญจนาฮอแสงชัย
ก็บอกว่าส่วนตัวมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมมาตลอด
ว่าสามารถให้ความเป็นธรรมกับประชาชน
ทางครอบครัวไม่คิดอาฆาตใครเพราะพี่สาวเป็นคนดี
แล้วก็ไม่อยากให้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะคะ

เตือนใจสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ

รวมถึงอยากจะให้เรื่องนี้เป็นบรรทัดฐานทางสังคมด้วย
อยากจะยกระดับความปลอดภัยของการใช้รถใช้ถนนให้มากขึ้น
ติก็คือก็คือดีขึ้นตามระยะเวลา ครับ แล้วหลังจากนี้เราต้องทำยังไงต่อไปครับ คงเป็นเรื่องของกระบวนการทางทางศาลนะคะแล้วก็ทางทนายความที่เขาจะเข้ามาดำเนินการแล้วก็จัดการให้
ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของคดีนี้เนี่ย
คือต้องเรียนตามตรงว่าเบลไม่ได้มีความโกรธแค้นส่วนตัวกับทางอีกฝ่ายนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความโกรธแค้นเนี่ยไม่ไม่ไม่มี
แต่แต่มองว่าอยากจะให้คดีนี้เนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการที่จะทำให้กฎหมายเราแข็งแรงขึ้นนะคะ
แล้วก็เป็นเป็นบทที่ทำให้ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีความระมัดระวังมากขึ้นมากกว่า อ่าก็เนี่ยแหละฮะ เสพยากินเหล้าขับรถคนอื่นเสียชีวิตทั้งนั้นนะฮะ ค่ะ